เห็นความครีเอทีฟในการทำคอนเทนต์แล้วก็นึกถึงความคิดสร้างสรรค์ในการแต่งตัวไปงานบวช

หลายคนไปร่วมงานบวชก็จะต้องแต่งตัวให้โดดเด่นสร้างความสนุกสนาน
วันนี้เราก็เลยรวบรวมธีมการแต่งตัวในงานบวชมาฝากกัน
จะมีชุดไหนปังบ้างนั้นไปดูเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตลอดข่าววันนี้ผมจะพาไปม่วนซื่นโฮแซวในงานบวช
ซึ่งงานบวชแต่ละงานเขาก็จะมีทีมในการแต่งตัว
วันนี้เรารวบรวมทีมชุดงานบวชสุดปังกับบรรยากาศสุดม่วนมาฝากคุณผู้ชมด้วย
จะมีชุดอะไรปังบ้างนั้นไปเบิ่งกันโลด

เจ้าภาพเขาให้ใส่ทีมชุดสีส้มผู้มาร่วมงานก็จัดเต็มให้แบบนี้เลยครับ
โอ้ยแต่ละคนคือมาคักแท้เนาะ ดูแล้วก็บันเจิดเบาๆเลยเนี่ย
เพราะหลายคนครับสวมชุดทีมสีส้มละลานตาจริงๆเลยเห็นแล้วก็โอ้ยแสบตาครับตาจะบอดไหมล่ะเนี่ย
โดยแต่ละคนครับก็แต่งเป็นฟลินสโตนชุดฮาวายโอ้โหดราก้อนบอลก็มาอ้าว
ไดโนเสาร์ก็มีแถมยังมีโกโกวาอีกด้วย
นอกจากชุดที่ว่าปังแล้วท่าเต้นก็ปังไม่แพ้ชุดเพราะอะไรนะเหรอ
ดูสิครับแต่ละคนโยกย้ายสายสะโพก
ยิ่งกว่าสาวบางโพซะอีกโอ้โหเห็นแล้วก็โอ้โหโอ้โห

ต้องใส่ชุดจีส้มมาในงาน
เพราะว่าอาตมาก็ไม่อยากใส่สีส้มคนเดียวจ้า
คราวนี้มาดูเพื่อนนาคแต่งตัวเป็นฮิโนกิ
มาตามหาพญานาคในงานบวชกันจ้า
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามพ่อนั้นเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เพียงตามหาพญานาคสุดแสนลำบากและหายากเห็นแต่ปลากระเบนดังเบงพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองกับปิง ชื่อว่าอาวุธสลาให้บอกที่มา ฉันมี

มาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย

คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่านี่คงไม่ใช่ฮิโนกิธรรมดา
ต้องเรียกว่าเหล่าพญาฮิโนกิ
ส่วนลีลาก็สะดีสดิ้งไม่เบา
ไปเลยแหละซึ่งพวกเขาฟ้อนกันได้อย่างพร้อมเพลียง
เหมือนกับซ้อมกันมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แถมยังมีการต่อตัวแบบปัง
แต่ไม่ใช่ปังปูริเย่นะปังปีนาศจ้า
เพราะล้มลงมากันระนาวเลยอะเอ้ยอันนี้แซวเล่นนะจ๊ะ
นี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันความสนุกสนานในงานบวช
ที่ใครเห็นเป็นต้องหายเครียด
ตามไปดูทีมชุดงานบวชสุดปังกันต่อ
บอกเลยว่างานนี้เป็นตำนานของเหล่าวัยรุ่นสูงวัย
ที่แต่งตัวเป็นนักเรียนมาเสิร์ฟกัน
โอ้โห
นึกว่าน้องนักเรียนหนีเรียนมาเต้นซะอีก

นี่คือเหล่าคุณย่าคุณยายของพ่อนาคที่พากันไปแต่งชุดนักเรียน
มาแดนส์ในงานบวชหลานบรรยากาศก็คลึกคลื้นกันเต็มที่เลยแหละครับ
ตลอดทางชาวบ้านต่างก็ให้ความสนใจกับขบวนแห่เป็นอย่างมาก
เพราะมีไฮไลท์เป็นแก๊งสวเฮ้ยสูงวัย
ที่พร้อมใจกันแต่งชุดนักเรียนมาร่วมขบวนแห่
แถมโชว์ลีลากันสุดเหวี่ยงตามจังหวะเพลง
พอนาคแห่รอบพระอุโบสถครบสามรอบแล้ว
แก๊งนี้ก็ถึงกับหมดแรงนั่งดมยาดมและใช้หมวกพัดคลายร้อน
เต้นแบบสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ

ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความสนุกสนาน
ที่เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูคลายเครียดกัน
ครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวอะไรมาให้ดูอีกนั้น
โปรดติดตามนะจ๊ะนะจ๊ะ